ดูที่หลัง

หนูเขินนะทำไมถึงแบบถามเรื่องนี้กันเยอะมากเลยอะพี่ รัก ไม่เพราะว่าจริงๆอะ
พี่จ้า

เจ้าของเพลงสุดเพราะมากมายหลากหลายเพลง
แล้วก็เรื่องราวการเป็นศิลปินสุดติดของเธอค่ะ

เอาจริงๆคือเก้าอะเป็นคนที่แบบว่าเอาพูดตรงๆคือผู้หญิงชอบเยอะ
พอมาอยู่กับบีทุกคนก็จะแบบว่าเออฟินแทน
เอาจริงอยู่กับก้าวมันหวานไหมคะ?
ปกติค่ะ มันเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ
มันแบบมุมหวานมันก็มีนิดนึงอยู่แล้วเพราะมันแบบไม่ได้เป็นแค่เพื่อนแล้
ว แต่ว่ามันก็แบบมันอยู่มันมีความเป็นเพื่อนกันสูงอะค่ะ
มันตอนไหนอะที่สปาก็ดูแบบก็ไปกองบ้างอยู่นะไปสัมภาษณ์ก็ดูชิวๆอะ
จนแบบจริงเหรอตอนนั้นแบบเฮ้ยจริงเหรอวะ
หนูแบบย้อนเวลากลับไปหนูก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าแบบภาพวันนั้นกับภาพวันนี้จะเป็นคนละแบบกันขนาดนี้เหมือนกัน

ขึ้นแบบมึงกูเลยนะ จริงเหรอ จริงๆ
จริง ๆตอนปรับโหมดก่อนหน้านี้ก็แบบยังมึงกูกันอยู่เลย แล้วมันปรับโหมดยังไงอะ
ต้องปรับโหมดกันอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกันค่ะ
พี่พูดคำนั้นได้ไม่เต็มปากพี่พูดคำนั้นได้ไม่เต็มปาก
หยอดใครอะ โอ้ยเขินแทน
ก็ต่างคนต่างแหลม ต่างคนต่างแหลมแล้วค่ะ
หนูเขินนะทำไมถึงแบบถามเรื่องนี้กันเยอะมากเลยอะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค

แบบก็ยิงมุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่ได้ดูแหละไม่ได้ดูแหละ
เออรับงานคู่ไหมเออพี่อยากรู้
ยังไม่เริ่มไม่ได้อยากแบบเอาสิ่งนี้มาขาย
มันก็ดูตามความเหมาะสมแหละในอนาคตก็อาจจะรับก็ได้
แต่แค่ยัง ยังไม่เจออะไรที่รู้สึกว่าแบบเออ อืม

รับอะไรอย่างเงี้ยใช่ พอเราคบกันอะคนมองว่าแบบติ๊กกับติ๊กคบกันอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
นี้มันเป็น feel แบบทุกอย่างมันก็ง่ายๆ สบายๆอยู่
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบติดไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือแบบก็ไม่ได้ล้นแล้วก็ไม่ได้น้อยไปในความรู้สึกนะคะใช่
น้องวีแบบเป็นสาว popular ที่ผู้ชายชอบเยอะมากจริง

จริงเหรอวันหลังต้องพาก้ามาขึ้นรถนะ

ไม่วิก็ไม่ได้ห่วงอะไรค่ะ

ไม่เข้าใจมากกว่าว่าแบบ อะไรเนี่ย

คิดค่ะ แต่จริง ๆ มันเคยมีแว็บหนึ่งเหมือนกันนะที่เราแบบ ถ้ามันมีมากกว่า

มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าสุดท้ายเรารู้สึกว่าอันนี้มันก็พอดีตัวเราแล้ว
เราก็เลยรู้สึกไม่อยากเจ็บตัว ไม่อยากเปลืองเงินด้วยตอนนั้น

แต่แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่ตัดสินใจแบบนั้นแล้วก
แบบแบบความคิดนั้นไม่เคยแวบกลับเข้ามาอีกเลย
น้องวีคือเป็นศิลปินอิสระหรือว่ายังไงคะ?

ถ้าใครจะแบบยืมเพลงวีไปก็ต้องมาขอวี

เราทำขึ้นมาเราควรเป็นเจ้าของเสีย

แล้วพอมันแบบไปอยู่ที่อื่นแล้วรู้สึกเหมือนโดนขโมยรูปนิดนึง

แล้วระหว่างเพลงกับแฟนรักอะไรมากกว่ากันอยากรู้

นี้เลยเหรอเปลี่ยนคำถามค่ะมีมีการ์ดนี้ ไหมอะชอบจังเลยค่ะเออ

พูดถึงเพลงล่าสุดเลย ชื่อเพลงอะไรนะคะเพลงนี้ ค่ะ เพลงชื่อว่า I Do It Again ค่ะ เออเพลงนี้
เพลงที่ชอบมากๆเพลงหนึ่งของตัว เอง ค่ะ
ก็เขียนเพราะว่าแบบเหมือนเป็นเพลงอกหักอะตอนนั้นอกหัก

เป็น feel แบบเออความทรงจำที่ สวยงามอะไร อ่าอ่าอ่า

แต่วีบอกว่าจริงมันหมดแล้วยิ้มได้เหรอ?
ใช่สำหรับวีมันมันดูเป็นเหมือนแบบ
ยิ้มทั้งน้ำตาในเวลาเดียวกันอะเออ

ไม่นานค่ะ แต่ระยะเวลาที่เริ่มเขียน
กับงานจบอะเป็นปีหนึ่งค่ะ

ตอนวีอกหักใช่ปะแล้ววีก็เขียน

ประมาณว่าแบบตอนนั้นวี่ hurt เกินไป

ไปแป๊บหนึ่งหนึ่งปีหลังอกหักแล้วอะ

วีเลยรู้สึกว่ามันออกมายิ้มได้

ใช่มันมันมันมัน เหมือนจบแล้วแหละแต่ว่าพออ๋อ

เออทางความรู้สึกนี่ดูไม่จบเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย

อย่างที่น้องวีบอกว่ามันเกิดมาจากความรักที่แบบว่า

มันแบบพาดพิงถึงเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าเพลงนี้มันไม่ได้พูดถึงความรักที่ไม่ happy เลยนะ

เพลงนี้พูดถึงความรักที่สวยงาม

แบบ คนเรามันจะมีแบบ moment ของความแบบ เออ

ซึ่ง สุดท้ายแล้วพอมันจบลงอะ ค่ะ
มันก็เป็น memory ที่สวยงามที่ทำให้เราโตขึ้น

แล้วถ้าพี่ถามควรถามตอนนั้นทำไมถึงแบบยอมเลิก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วีรู้สึกวีไม่อยากอยู่

แต่ก็ไม่ไม่ได้เห็นปังนะไม่ได้เห็นปังนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ท้ายสุดค่ะ อย่างที่น้องวีบอกไปนะคะ ว่าน้องวีตั้งใจมากกับเพลง
นี้ อะก็ ฝากติดตามเลยค่ะแฟนไทยรัฐอะน้องวีขายของเลยจ้ะ ใช่ ค่ะ ฝ

ค่ะ แล้วก็ฝากน้องสาวของพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะคะ

การคุยที่ยาวนานมากเพราะว่าหลงทางนิดนึง